ดูข่าวนี้ให้ดีอุปแบบซูดซัดซูดซัดแถวนี้นะ
อบกินเส้นไง มันรสชาติแซ่บจัดจ้าน ชอบกินเส้น
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็ต้องไปกินที่สุโขทัย
เดี๋ยวจะพาไปกินร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อย
ขายมานานเป็นตำนานของที่นั่นเลย
ปีการันตีความอร่อยครับ
นี่ ร้านนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้นตำรับ
ตั้งอยู่ริมถนนสายหลังสวรรคโลกศรีสำโรงตำบลคลองกระจงอำเภอ
สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยร้านใหญ่น้อยผู้นี้นี่เ อง นี่เอง ว้าว
ดูป้ายก็รู้ว่าเป็นร้านแบบโบร่ำโบราณ
นี่ลูกอมเขานี่ขายมาตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วยังมีอยู่เหมือนเดิม
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นแบบกระป๋องปี๊บเขาที่เป็นแบบเก่า

ไม่ได้ขายมาตั้งแต่ตอนนั้นป่านนี้ละลายหมดแล้ว
ชอบชอบป้ายร้านนี้จังเท่มากอะเป็นสแตนดี้

ยายน้อยยังยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ ยังยืนยิ้มท่านี้เลยนะ
ถั่วต้วมยิ้มสิครับเพราะว่าขายมานานตั้งสี่สิบปีขายดิบขายดีทุกวัน
เพราะว่าอะไรน้ำซุปหอมกลมกล่อมแล้วก็เส้นนี่อร่อยนะครับ
แล้วก็จัดแน่นเต็มชามแบบนี้นี่คือแบบแห้ง
หมูแดงเป็นชิ้นเลยอะ

คือทีเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้นี่แหละ
หมูแดงถั่วฝักยาวฝานบาง

หนังหมูแดงราดน้ำหมูแดงหน่อย
คือเขาจะปรุงก่อนแล้วค่อยราดลงไปใน ตัวชาม ชาม
ที่มีเส้นลวกเอาไว้แล้วพร้อมกับผัก
เหมือนผสมให้มันเข้ากันก่อนแล้วค่อยราดลงไป
คือแบบแห้งแบบนี้เขาจะใส่อะไรรู้ไหมอะไร

น้ำตาลปี๊บสิครับ ใส่ลง ไป แทนน้ำตาลจริง น้ำตาล ปี๊บมัน จะ หอมหวานแล้วก็มีความละมุน ทำไมอะ แบบ หวาน อ๋อ แทนน้ำตาลทราย
แตกต่างกันฮะไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าใครชอบแบบต้มยำ จ้ะ
เขาก็ทำให้ได้เหมือนกันก๋วยเตี๋ยวต้ม
ยำถ้าเป็นสุโขทัยก็อร่อยเหมือนกันนะครับคุณผู้ ชมครับ ค่ะ
แล้วก็จะใส่หมูสับเป็นชิ้นเล็กเนี่ย

ยายน้อยต้นตำรับยังยืนลวกก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
ยายน้อยยังยืนท่าเดิมได้อะเอาสิ

อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเขาจะใส่ถั่วฝักยาวใช่ไหมสังเกต ต้นตำรับ
ต้นตำรับต้องถั่วฝักยาวเท่านั้นครับ
จะใส่อย่างอื่นไม่ได้ส่วนนี้น้ำตาลปี๊บที่ผมบอก
คือใครที่ทานแห้งนะวิธีการทานคือคุณต้องบีบน้ำมะนาว
แล้วพยายามบีบให้มันโดนตรงน้ำตาลปี๊บ
แล้วก็ละลายกัน มันจะละลายลงไป นี่วิธีการกิน

แล้วเขาจะฝานเป็นชิ้นเล็กนะไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้นะ
เวลาเขาเสิร์ฟมา เป็นสไลด์แบบหั่นกรุบนะ
อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแห้ง
อร่อยกลมกล่อมที่สุดก็คือกากหมูกระเทียม
หอมกระเทียมเจียวที่แบบเตะจมูก โอ้ยเอาไปเถอะคุณไป ไม่ต้องอ่านละ ต้องไปแล้วแหละ สี่สิบปีอะ พูดขนาดนี้แล้ว อยากกินใช่ไหมล่ะ งั้นผมย้ำเรื่องของสถานที่ตั้งจะได้ไปกันถูก ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดทับสี่
หมู่หกตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลก
อยู่แถวบริเวณริมถนนสายหลังสวรรคโลกศรีสำโรง
คือร้านเขาจะอยู่ก่อนถึงสนามบินสุโขทัยไปทางอำเภอสวรรคโลกเนี่ยนะฮะ
อยู่ไม่ไกลมากเท่าไหร่ลองไปกันดูน่าจะหาง่าย

โอ้โหมีทั้งหมูแดงมีทั้งอะไรเต็มไปหมด
เนี่ยสามสิบบาทเหรอ ใหญ่นะคุณ แล้วดูชามเขา
ถ้าทั่วไปเห็นแบบนี้แล้ว

ถูกต้องเขาขายแค่สามสิบบาทสำหรับยายน้อย
ถูกมากแนะนำให้ไปทานกันดูที่จังหวัดสุโข
ไทย เอาไป

เพราะว่าในฐานะที่ผมเองก็เคยอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยมาก่อน
ตอนเด็กตอนเรียนอยู่ที่มัธยมมัธยมต้น

ตอนก่อนที่จะโตผมก็เคยเป็นเด็ก
ตอนเป็นเด็กคุณเป็นยังไงคะคุณไปสุโขทัยทำอะไรบ้าง?

คือที่นั่นนะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมีหลายร้านเยอะมาก
แต่ละร้านเนี่ยรสชาติมันจะแตกต่างกัน

ถูกต้องมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป
มีความอร่อยที่แตกต่างเพราะฉะนั้นต้องไปลองดู

ร้านยายน้อยถ้าไปถูกก็เจอยายน้อยทำอย่างนี้
ต้องท่าตามหน้าร้านเลยด้วย
สุดยอดเอาไปลองกันดูนะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยยายน้อยเนี่ย
จะแบบอร่อยเด็ดขนาดไหน
ถึงทำให้ขายดิบขายดีมายาวนานสี่สิบปีแบบนี้นะคะ